โจชิงทรัพย์ขึ้นเป็นภาพด้วยนะคะเพราะว่าคุณตาต้าเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นนักร้องที่เคยประกวดรายการรายการหนึ่งทางโทรทัศน์นี่แหละ
ถูกคนร้ายสองคนนะคะเป็นเยาวชนขี่รถจักรยานยนต์ชิงทรัพย์
บริเวณด้านหน้าซอยลาดพร้าว สี่สิบ ซึ่งตำรวจก็สามารถจับกุมตัวไว้ได้ทันทีนะคะ
วัยรุ่นสองคนนี้อ้างบอกว่าดื่มสุราจนคึกขนองก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมานะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญ
ทำให้ตำรวจตามจับคนร้ายเป็นเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปีทั้งสองคนเลย
จะเห็นว่าทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์มาดักซุ่มก่อนนะดักซุ่มรอเหยื่อก่อน
โดยคนหนึ่งมานั่งอยู่ข้างทางอีกคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์รอพาหลบหนีไงคะ
จากนั้นตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีไปอีกนะคะ
สามารถจับกลุ่มคนร้ายทั้งสองคนได้อยู่ที่บ้านพักย่านลำลูกกาที่ปฐุมธานี
พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจสนสุท
สารก็แถลงผลการจับกลุ่มได้เนี่ยค่ะ
นี่คือปากซอยลาดพร้าวสี่สิบ สองคนนี้เขาดักรออยู่ นี่แหละค่ะ
เข้าไปชิงทรัพย์แบบนี้ในภาพนี่คือคุณตาต้านะ
พอคุณตาต้าเดินมาแล้วมันมืดไงก็เข้าไปพูดแบบนี้เลย
ไปชิงทรัพย์เนี่ยไปจับกระเป๋าของเขาด้านหลังเนี่ย
ตรวจดูเขาว่ามีทรัพย์อะไรบ้างแล้วก็เอาไปแบบนี้
ทำซ้ำแบบง่ายเหลือเกินนะ
และเขาอยู่คนเดียวเขาก็ต้องกลัวและเป็นที่มืดด้วยนะคะ
เรื่องนี้ตำรวจแถลงข่าวการจับกลุ่มตัวนะคะ
ซึ่งคุณตาต้าหรือว่าคุณพาคินเล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุก็คือเลิกร้องเพลง
ย่านเรียบทางด่วนรามอินทรากำลังจะกลับบ้าน
ก็เลยแวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยลาดพร้าว สี่สิบสอง
ขณะที่เดินออกมาสังเกตเห็นมีรถจักรยานยนต์
มีคนขี่อยู่ด้วยแล้วก็มีคนหนึ่งนั่งอยู่ด้วย

แต่ทีนี้ไม่เห็นคนร้ายอีกหนึ่งคน
ซึ่งนั่งอยู่ข้างตึกคือมองไม่ชัด
จนถูกประกบเข้ามาประกบตามภาพจากกล้องวงจรปิด

ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองคนรับสารภาพบอกว่า
ก่อเหตุเพราะคึกขนอง
หลังจากดื่มสุรากับกลุ่มเพื่อนที่ลำลูกกา

ขับรถเล่นมาเรื่อยจนถึงจุดเกิดเหตุ
เจอผู้เสียหายอยากระบายอารมณ์เข้าไปทำร้าย
ตอนแรกอยากเข้าไปทำร้าย
แต่เปลี่ยนใจก็เลยเข้าไปชิงทรัพย์ก่อนที่จะหลบหนีไป
เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาร่วมกันวิ่งราวทรัพย์
นำตัวไปส่งสถานพินิษฐ์เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
พบประวัติหนึ่งในผู้ต้องหาเคยร่วมกันปล้นทรัพย์
ในพื้นที่สนสายไหมอีกด้วยค่ะ
คุณตาต้าเขาก็ใจเย็นนะเขาก็ไม่ได้ขัดขืน
แต่ก็สุดท้ายก็ตามจับกลุ่มได้นะครับ